ตอนนี้เราจะพูดคุยกับดรธเนศวิรสิริ
นะฮะนายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยนะครับอยู่ในสายกับ
เราแล้วสวัสดีครับดรธเนศครับ ครับ ถามถึงเรื่องภารกิจหน่อยฮะท่านเรื่องของการผันน้ำการเปลี่ยน สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ส้นทางน้ำการระบายน้ำท่านดรธเนศก็ดูแลในภาพรวมอยู่ใช่ไหมฮะ ครับ ใช่ฮะดรธเนศ ครับตอนนี้เป็นยังไงบ้างฮะทั้งการผันการเปลี่ยนเส้น ทาง ใช่ใช่ครับช่วยกันฮะ หลายหลายฝ่ายนะครับ ครับคือตอนนี้เนี่ย เรา เราพบว่าน้ำเนี่ย ทางด้านท้ายถ้ำเนี่ยมันไหล เติมเข้าไป ครับ ค่ะ

จากรอยรอยแตกของหิน

เพราะฉะนั้นเราก็เลยบายพาร์ท

ผมว่าอย่างช้าสุดวันพรุ่งนี้

ดรครับจากการสำรวจแล้วมี
ทางน้ำไหลที่ต้องทำบายพลาสเนี่ย

ตอนนี้พบก็คือสองจุดซึ่งทำไปแล้วจุดหนึ่ง

แล้วตอนนี้ก็เป็นเป็นตำแหน่งที่สอง

พรุ่งนี้เหรอครับอุปกรณ์ท่อต่าง
อุปกรณ์มาถึงหมดแล้วฮะ

ครับ สมมุติถ้าพรุ่งนี้จุดนี้เสร็จ นะครับ
นะฮะจะต้องไปสำรวจจุดอื่นอีกไหมครับ
กำลังสำรวจอยู่ว่ามีน้ำไหลตัวไหนไหลเติมเข้าไปอีกไหม
เดี๋ยวจะเอาโฟมสีโรยลงไป แล้วดูซิว่าโพรงไหนที่เราสงสัยว่าน้ำมันไหลเข้าไปหรือเปล่า นะครับ เหรอฮะ

เราก็จะรู้พิกัด
จะดูออกว่ามันไหลลงไปเหรอครับไอ้โฟมสีอะไรเนี่ยฮะ
ไม่ฮะคือความหมายก็คือถ้าเราสงสัยโพรงไหนที่มีน้ำจะไหลกลับเข้าไปหาในถ้ำเนี่ย
เราก็จะใส่โฟมสีแล้วจับพิกัดไว้ว่าเนี่ยโพรงนี้สีแดงโพรงนี้สีเหลืองโพรงนี้สีเขียวอะไรอย่างเงี้ย
มันไปโผล่แสดงว่าเราต้องพยายามไม่ให้น้ำตรงนั้นมันไหลเข้าถ้ำเพราะมันไปเติม

ดรธเนธคะณตอนนี้เนี่ยยังมีอะไรที่เป็นอุปสรรคอยู่อีกไหมคะ

ไม่ได้มีอะไรครับ
แผนนี้ก็ยังคงต้องทำต่อเนื่องนะ

อีกเรื่องหนึ่งที่ก่อนหน้านี้ดรธเนธก็ดูแลอยู่

ยังต้องหาอยู่ไหมหรือว่ามีการยุติไปแล้ว
โพรงที่เราที่เราทำค้างไว้
เราเรายังคงทำอยู่นะครับยังคงทำอยู่

เน้นตรงช่วยเด็กทางทางปากทางเป็นหลักนะครับ ครับผม ค่ะ เอาละ

ทีมงานท่านก็เดินป่ากันอยู่ทุกวัน

มันก็ต้องดูเรื่องของน้ำจากรอยแตกของหิน

แล้วก็คาดว่าพรุ่งนี้น่าจะเสร็จคือช้าสุดก่อนเที่ยง

และตอนนี้ที่กำลังทำอยู่ก็คือท้ายถ้ำหรือว่าผาฮีที่ว่านะคะ

เพราะว่าตรงนี้เป็นปัจจัยสำคัญเหมือนกันนะครับ
เราเปลี่ยนทางน้ำเราทำบายพลาสน้ำ
แต่ว่าท้ายที่สุดเมื่อช่วยเด็กออกมาได้แล้ว
เราก็ต้องลื้อทิ้งให้เส้นทางน้ำเป็นเหมือนเดิม

เป็นกระบวนการของการฟื้นฟูต่อไปนะคะ